จากงานแต่งกลายเป็นงานกร่อยค่ะกำลังจะมีความสุขในงานแต่งงานนะคะ
ปรากฏว่าตำรวจบุกไปจับเจ้าบ่าวของงาน ครับ
เพราะเจ้าบ่าวของงานก่อนหน้านี้ไปขโมยเงินบริจาคเพื่อเอาเงินมาจัดงานแต่งงานค่ะ
นี่ค่ะตำรวจสพแม่ออนไปจับในเมืองเป็นชาวเมียนมานะคะ
อายุยี่สิบสี่ปีจับในงานแต่งงานเลยในพื้นที่ตำบลป่าไผ่อำเภอสันทราย ครับ
สองข้อหาหลบหนีเข้าเมืองโดยไม่ได้รับอนุญาตและข้อหารักทรัพย์ในเวลากลางคืน
โดยใช้ยานพาหนะเพื่อก่อเหตุและหลบหนีการจับกลุ่ม แล้วก็พาในเมืองไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นคืนวันที่สี่ตุลาคมค่ะ
ที่อุทยานมหาราชท้าเวสุวรรณจันทมงคลสถานก็เป็นที่ทำงานเก่าของในเมืองด้วยค่ะ
คืนนั้นในเมืองเนี่ยห่มจีวอนเลยนะครับ
พรางตัวนะคะเอาจีวรมาห่ม อื
แล้วไปขโมยของที่ศาลยกตู้บริจาคไปเลย
ที่บริเวณมนตบท้าเวสุวรรณนะคะ

เงินไปสักประมาณ ห้าถึงหกพัน บาทได้
หลังจากนั้นก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
แล้วกล้องวงจรปิดก็บันทึกภาพเอาไว้ได้นะคะ
และประเด็นสำคัญเขาทิ้งหลักฐานเอาไว้ด้วย
จับได้เพราะรองเท้าแตะค่ะ
คือพอชาวบ้านเขาดูภาพจากกล้องวงจรปิด
เห็นคนร้ายนี่ รองเท้าแตะคู่นี้มันมีแถบสี่เส้นอยู่ ครับ
แบบนี้ค่ะเป็นแถบเป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเส้นอะ

ในเมืองคนนี้คนนี้คนเดียวเลยที่ใส่รองเท้าแตะแบบนี้พี่อุ๋ย
ทั้งหมู่บ้านมีใส่อยู่คนเดียว ใช่คนนี้คนเดียวที่ใส่รองเท้าแตะแบบนี้
เห็นรองเท้าชาวบ้านบอกอ๋อ มีคนนี้คนเดียว ใช่
คือด้วยความที่กล้องวงจรปิดอาจจะไม่ได้เห็นหน้าเขาเอาจีวอนมาห่มอะไรใช่ไหมคะ
แต่เท้านี่ไอ้รองเท้าคู่นี้มันชัดจำนวนด้วยหลักฐาน
ในเมืองก็ต้องรับสารภาพนะคะเขาบอกแบบนี้ค่ะ
สมัยก่อนเคยเป็นทหารออกรบนะจากนั้นก็หลบหนีมาหางานทำในเมืองไทย
มาพบรักกับสาวชาติเดียวกันในเมืองไทยคบหาดูใจจนตกลงปลงใจแต่งงานกัน
แต่ติดอยู่ที่ไม่มีเงินในการจัดงานแต่งงานนะคะไม่รู้จะหาจากไหนดี
ก็คิดได้ว่าเออที่ทำงานเก่าของเรามีคนมากราบไหว้ทำบุญเยอะเลย
เลยตัดสินใจไปขโมยตู้บริจาคที่ทำงานเก่าของตัวเองเอาเงินมาจากงานแต่งงาน
เขาบอกไม่คิดว่าจะจับได้คางานแต่งแบบนี้เจ้าสาวเศร้าเลยค่ะ
เป็นม่ายขันหมากเลยค่ะทีนี้นะคะ นี่ โอ้โห
คือเดี๋ยวนี้เขามีกล้องวงจรปิดกันหมดแล้ว ใช่ค่ะจะเอาจีวอนมาคลุม
เอาอะไรมาห่มปิดหน้าปิดตาแต่แหมคนร้ายทุกเหตุการณ์มันมักจะมีทิ้งหลักฐานเอาไว้
จนจับได้ทุกครั้งเลย อย่างนี้คิดง่ายเกินไปนะฮะ